การชนแล้วหนีค่ะเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เหมือนกัน
คือมีมอเตอร์ไซค์เขาขี่สวนเลนมา
แล้วก็มาเฉียวชนกับรถอีกคันนึงที่เข้ามาทางตรง
จนทำให้ลุงคนที่ขี่รถคนนี้ค่ะเขาบาดเจ็บสาหัส
หลานชายเห็นลุงบาดเจ็บทนไม่ไหวเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์
อยากให้คนที่ก่อเหตุนะคะมามอบตัวด้วยนะคะ

โครมโครมนั่นอ้าว เห็นไหมคะ
มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคนอื่นสองสามคันซ้อนเลย
เพราะว่าคุณเนี่ยนะคะเบี่ยงจากขวามาซ้ายแล้วก็มาชนของเขาเข้า
แล้วก็ไปเลยนั่นน่ะไปล้มอยู่แล้วขึ้นไปเลยนะ
เบี่ยงจากซ้ายมาขวาขออภัยเพราะว่าเขาอยู่อีกเลนนึง ครับ
นะคะจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วสุดท้ายลงมาดูไหม
ไม่ค่ะ ไปไหน ไปเลยไปเลยขึ้นรถแล้วไปเลย
หนีไปเลยค่ะหนีไปเลยนะคะแล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้คุณผู้ชม
อยากให้ดูกันอีกรอบสังเกตมอเตอร์ไซค์วิ่งจากทาง ซ้ายมา ขวา นั่นนั่นนั่นโอ้ย
เขาจะแซงรถกระบะแต่ไม่พ้นไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ของลุงค่ะ
ล้มลงไปแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะลุงคนที่หลานของลุงเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าลุงเองเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็บาดเจ็บนอนแน่นิ่งลงไป
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วยอะค่ะ เออ เอาหน้าลงด้วยฮะ
ทุกคนตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะส่วนรถคู่กรณีก็ยกรถขึ้นมาขับหนีต่อไป
ไม่สนใจแม้แต่เล็กแต่น้อยเลยค่ะหนีออกไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยอัมพรไพศาลอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เกิดขึ้นที่หน้าซอยเจ็ดช่วงหกโมงเย็นประมาณวันที่สิบกรกฎาคม
วันนั้นใครเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็แจ้งเบาะแสไปได้
ซอยเจ็ด หกโมงเย็นประมาณวันที่สิบกรกฎาคมอยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรี
ผู้โพสต์ค่ะเขาฝากให้คนเห็นเหตุการณ์หรือว่าคนรู้จักชายคู่กรณี
เนี่ยค่ะคนนี้โอ้โหกล้องจับภาพชัดอยู่นะคะชัดอยู่เหมือนกัน
หากใครเห็นชายคนนี้ค่ะติดต่อไปได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
คุณลุงที่บาดเจ็บก็อาการสาหัสมาก หลานชายคนโพสต์เนี่ยนะคะ
ก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวว่าตำรวจเนี่ย
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด เห็นทะเบียนไม่ชัด
ตำรวจก็เลยไม่สามารถติดตามตัวคนก่อเหตุได้ตอนนี้มีผู้ให้ข้อมูลค่ะ
ว่าคนขับขี่รถคู่กรณีเนี่ยอาศัยอยู่แถวบ้านเอื้ออาทร
วัดกู้สองแนะนำให้ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วก็คาดว่าอาจจะได้ตัวเร็วๆนี้
รู้ตัวรู้พิกัดแล้วแต่ว่าทางที่ดีเนี่ย
ก็มาติดต่อกับตำรวจนะคะแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
รับผิดชอบหน่อยละกันนะคะ อืม